แต่ว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วค่ะจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แม่ของเด็กหญิงอายุสิบสองปีไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอหัวหมากนะคะ
ว่าถูกบังนัดซึ่งเป็นคนคุ้นเคยกับในครอบครัว
เคยรับส่งลูกสาวของตัวเองเนี่ยมาล่อลวงลูกสาว
ข่มขืนกระทำชำราวที่อาคารร้างแห่งหนึ่งนะคะ

ปล่อยเป็นอาคารร้างแล้วแถวนั้นก็มีตึกร้างอยู่
มีคนไปอยู่กันเป็นสองร้อยคนแล้วเป็นแหล่งมั่วสุม
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบ
แล้วก็มีหลักฐานเยอะเลยนำมาซึ่งการออกหมายจับบังนัดคนนี้นะคะ
สุดท้ายตำรวจบอกว่าจับบังนัดได้แล้วคุณผู้ชม
และบางนัดคนนี้ก็รับสารภาพว่าก่อเหตุข่มขืนน้องเขาจริง
เพราะเสพยาแล้วก็เลยมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยก่อเหตุแล้วไปดูประวัติเนี่ยนะหมายจับเพียบเลยคุณผู้ชม
นายสำรวยจิตชื้นหรือบังนัดอายุสี่สิบสองปีค่ะ
สารได้อนุมัติออกหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี

พลตำรวจรีสำรานนวลมาผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือตำรวจหนึ่งเก้า
บอกว่าชุดสืบสวนหนึ่งเก้าหนึ่งได้ร่วมกันสืบสวน
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้แล้ว
เพราะตรวจสอบแล้วพบว่าไปกบดานอยู่ในเพลิงพักไม่มีเลขที่
ในชุมชนบึงสำรานย่านนวมินยี่สิบหกแยกหนึ่งเขตบึงกลุ่ม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในห้าชุมชนเป้าหมายย่านรามคำแหง
ที่เจ้าหน้าที่เขาต้องไปตรวจสอบอยู่แล้วเหมือนกับมันเป็นแหล่งมั่วสุม

พอไปตรวจสอบก็นี่เลยเจอบังนัดที่ถูกออกหมายจับเลย
จับได้กลางดึกที่ผ่านมานะคะ
จากการสอบสวนบังนัดรับว่าก่อเหตุจริง
เพราะไปเสพยาเสพติดมาเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็รู้จักกับแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่แล้ว
แล้วก็รู้จักกับตัวน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีคนนี้อยู่แล้ว
คือพ่อแม่บอกว่าเคยให้ไปรับส่งที่โรงเรียนไง
ก็คุ้นเคยกันวันก่อเหตุก็อาศัยจังหวะพ่อแม่ไม่อยู่
ไปหาน้องที่บ้านแล้วก็ชวนน้องออกมาข้างนอก

เขาบอกว่าวิธีการล่อลวงเนี่ยนะที่ชวนน้องออกมาจากบ้าน

ก็เด็กอะเนอะอายุสิบสองก็เห็นหน้าคุ้นเคยกันดี
ไปรับส่งที่โรงเรียนก็เลยเชื่อก็เลยตามออกมาด้วย

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าประวัติของบังนัดคนนี้เนี่ยนะโอ้โหมีหมายจับอย่างน้อยสองหมายนะคะ
คดีรักทรัพย์เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ในพื้นที่สอนอสายไหมและที่มีนบุรี
เคยถูกดำเนินคดีข้อหายาเสพติดด้วยค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สนโชคชัย โคคราม บึงกุ่ม

ใช่มาก่อเหตุอีกคราวนี้ข่มขืนเลยอะคือหนักเลยอะ
คือถ้าดูอย่างนี้เนี่ยบางนัดเนี่ยนะผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
มันหลบหนีในไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นจุดที่เป็นแหล่งมั่วสุมที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่ก็รู้อยู่แล้วนะ

มันก็สันนิษฐานได้สองอย่างคือหนึ่งไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะหลบไปที่ไหนกับสองไอ้พวกนี้มันก็คิดอยู่แล้วว่า
เราก่อคดีอะไรเราก็อยู่แถวนี้นี่แหละ ไม่ถูกจับหรอก
ก็อยู่แถวนี้มาออกจากตึกนี้เราก็ไปอยู่ตึกนั้น
ออกจากตึกนั้นเราก็ไปอยู่ตรงมุมนี้
มันน่าเป็นห่วงนะคะจุดที่เป็นอาคารรกร้าง

มันมีการก่อคดีหลายอย่างแน่นอนยาเสพติดหนึ่งแล้วที่เจอบ่อย
เป็นแหล่งมั่วสุมกันด้วยอะไรด้วยทะเลาะวิวาดกันอีก
บางทีมันหนักถึงขั้นข่มขืนอย่างนี้ไง
ก็ดูดิมันข่มขืนเด็กมันยังหลบอยู่แถวนี้
ใช่ เนี่ยก็เลยต้องนำตัวไป
ให้พนักงานสอบสวนสนหัวหมากเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะคะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่เราก็จะไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย นะคะ
เวลาลูกหลานเราหายไปเราก็หาไม่เจอ
มันพาเข้าตึกไปนี่โอ้โหไม่มีใครรู้อยู่ไหนแล้วนะครับ